คือเราดูนะนี่ครับคือภาพที่พายุมันกำลังเคลื่อนเข้าไทยฮะ
นี่ครับที่หมุนนั่นแหละพายุ
โนรูเข้าสู่ประเทศไทยในเวลาหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
เร็วกว่ากำหนดนะฮะ แล้วมันก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน
เป็นดีเปรชั่นเข้ามาทางโขงเจียมอุบลราชธานีนะครับ
ซึ่งเป็นจังหวัดแรกที่ได้รับผลกระทบเลย จากนั้นมันจะเคลื่อนไปอำนาจเจริญ
ยะโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ โอ้โห
สองจังหวัดหลังนี่น้ำท่วมอยู่แล้วด้วยนะครับเป็นแนวเดิมฮะ
จากนั้นมันจะเคลื่อนไปทางภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วเราก็จะเจอฝนตกหนักถึงหนักมาก
ต่อเนื่องอย่างน้อยเท่าไหร่ สามวัน สามวันฮะเอาลองฟังเสียงท่านรองอธิบดีหน่อยฮะ โอ้ย
เส้นทางเดินพายุ Depression โนรูนะครับ ซึ่งเมื่อตอนหกโมงเย็นน่ะ
ได้เข้ามาที่โขงเจียม แล้วก็อ่อนลงกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน
แล้วก็ผ่านมาที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ แล้วขณะนี้เนี่ย
ได้เข้ามาสู่ที่อำเภอตะการพืชผล แนวการเคลื่อนตัวยังคงเป็นทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยนะครับ
น่าจะผ่านจังหวัดอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ด มหาสารคาม
แล้วก็ขอนแก่นแล้วก็จะไปที่ ชัยภูมิแล้วเข้าสู่เพชรบูรณ์แล้วก็ไปที่ภาคเหนือตอนล่าง
น้ำแข็งบอกแล้วว่า สองสามวันนี้นะวารินชำราบวารินชำราบเนี่ยได้ยินชื่อนี้บ่อย

นี่คือสถานการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นลองไปดูหน่อยฮะ

มองไปทางอุโบสถก็น้ำ
มองมาทางพญานาคก็น้ำ
มองไปที่เมนก็น้ำน้ำล้อมรอบหมดแล้ว
น้ำล้อมไว้หมดแล้วคุณผู้ชมครับ

คือจะต้องอยู่แบบนี้เป็นสัปดาห์นะครับ
เนื่องจากอะไรเนื่องจากน้ำมูลเนี่ยไหลท้นตะหลิ่งเข้าท่วมวัด
แล้วชุมชนโดยรอบนะครับตั้งแต่พายุโนรูยังไม่เข้าแล้ว
จนตอนนี้เนี่ยพายุเข้าแล้วมันซ้ำเติมความเดือดร้อนครับ

บางจุดบางจุด เกือบจะสี่เมตรแล้วครับ

ท่วมหัวแล้วท่วมหัวอีกครับสี่เมตรฮะ
พี่เบิร์ตต่อกันสองคนยังไม่พ้นเลย

พระท่านออกบินทบาทไม่ได้หรอกครับ
ยังไงอย่าลืมพระท่านนะฮะนะครับ

กู้ภัยนะครับก็เอาน้ำดื่มอาหารปรุงสุก

รวมถึงเอาไปมอบให้กับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงด้วยครับ